มาดูความทุกข์ร้อนของแม่ค้าขายลอตเตอรี่รายย่อยกันหน่อยนะคะ
แกก็อุตส่าห์ค่ะยกครอบครัวมาเลยนะคะสามีลูกแล้วก็ตัวแกค่ะ
ไปรับลอตเตอรี่มาจากยี่ปั๊วแล้วก็แบ่งกันกระจายกันค่ะ
เดินเลขขายลอตเตอรี่ที่ศรีสะเกดก็ช่วยกันแบบนี้แหละ
แล้วก็เอาเงินที่ได้มารวมกันแสนกว่าบาทกะว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้น
โอนไอ้ก้อนแสนกว่าบาทให้กับนายทุนก็คือยี่ปั๊ว
ปรากฏว่าแหมเคราะห์มันทุกข์เหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าขโมยมาขโมยไปหมดเลยนะคะสุดท้ายก็ต้องเนี่ยแหละค่ะ
มาแจ้งความที่โรงพักเมืองศรีสะเกดทั้งผัวทั้งเมียแบบนี้นะคะ
คุณผู้หญิงเนี่ยชื่อว่านางสวัยกองแก้วอายุสี่สิบสองปี
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็มากับสามีแบบนี้มาแจ้งความกับตำรวจ
ผู้เสียหายก็คือนางสวัยเล่าบอกว่าอุตส่าห์นะ
ยกครอบครัวมาจากจังหวัดมหาสารคามมาช่วยกันเดินเร่ขายลอตเตอรี่
นำเงินเนี่ยมาเก็บรวมกันไว้เพื่อวันรุ่งขึ้นเนี่ย
โอนให้กับยี่ปั๊วที่เป็นนายทุนที่เขาก็ให้ลอตเตอรี่มาขายก่อน
ปรากฏว่าตื่นเช้าขึ้นมาลุกกะว่าจะไปทำกับข้าว
ส่วนสามีไปเข้าห้องน้ำพอหันมามองที่ประตูห้อง
มีชายคนหนึ่งสวมเสื้อแขนสั้นลายสก๊อตสีเทา
กำลังเดินออกจากห้องก็เลยพยายามจะวิ่งตามไป
สุดท้ายไม่ทันนะคะมันเอาไปทั้งกระเป๋าเลยค่ะ
แสนกว่าบาทก็อันตฐานหายไปด้วยนะคะ
ฟังเสียงแม่ค้าขายลอตเตอรี่กันหน่อยค่ะ
ออกจากห้องไปแล้วเห็นตะหลังหนูก็แลนน้ำกลนไป
เพราะว่าแม่ไม่เห็นกระเป๋าว่าเห็นแล้วสันนิจ้ะ
ตอนตอนที่เห็นเห็นหลังเขาออกจากห้องเนี่ย
เรารู้ไหมว่ากระเป๋าเราหายเขาเอากระเป๋าเราไป ทีแรกว่าท่านได้เห็นว่าได้สังเกต
กระเป๋าไหมจ้า เออแล้วทำไมถึงทำไมถึงวิ่งตาม เพราะว่าเพราะว่าบ่มีคนเข้าห้องยักเทีย ก็สงสัยว่าจ้าเพราะว่าห้องก็เปิดอยู่ จ้าก็เลยแล่นออกไปแล่นออกไปฮอดฮอดประตูห้อง หนูก็เลย แนมหากระเป๋า กระเป๋าบ่เห็นหนูก็ อืม อืมอืม อืม อืม
แลนน้ำก้นไป ตอนหนูแลนออกไปรอบรอบสองนี่เสียงรถมอไซค์ออกไปแล้วจ้ะ
รู้ได้ยังไงว่ากระเป๋าที่เอาไป
ใบนั้นน่ะมีเงินหลักแสนบาท
ปกติก็จะรู้เฉพาะคนในเนี่ยนะคะ
ตำรวจโรงพักเมืองศรีสะเกดบอกว่าตอนนี้เนี่ย
กำลังไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แกะรอยคนร้ายที่ใช้เส้นทางหลบหนี

ตอนนี้ได้แค่พยานที่เห็นคนร้าย
แล้วก็หายไปเท่านั้นนะคะ

เรื่องของช่างโด่มาเยอะที่บอกว่าเป็นทาสี

คุณผู้ชมบอกว่าไม่ได้เป็นการทาสีที่ทำอยู่

เป็นการฉาบเพื่อเตรียมพร้อมทาสีอีกหนึ่งชั้น
คุณผู้ชมช่วยติดตามบอกว่าไม่ใช่ทาสีเนอะ